เรื่องนี้เนี่ยนะคะของคุณชมพู่กับคุณเจนนี่

สองสาวตัวแม่อย่างคุณชมพู่อรยาคุณเจนนี่อันพะนป้อมเพชรเนี่ย
ตกเป็นประเด็นเมาส์มอยกันมาว่า
เอ๊ะไม่ถูกไม่ถูกกันหรือเปล่า ตอน
อุ้มตุ๊กตากันไปแล้วตีกันไงเจอตุ๊กตาปลายไงเธอใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ ชายปัญญาอ่อนที่สุดเลย ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นเราตีกันเรื่องตุ๊กตาปลายว่ะ
คือที่จริงคู่กรณีของพี่เจนนี่เขาอีกคนนึงแต่
เขาเคยอยู่แก๊งเดียวกันแล้วเขาก็คิดแล้วก็เลยแบบ

มันตีกันเรื่องอะไรตอนนั้นมันตีกันเรื่องตุ๊กตาจริง
ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วตอนสมัยรวมตัวเป็นแก๊งน้ำแข็งใสไง
ใครอีโมใช่ป่ะ ไม่ยอมเล่าอันนี้นี่

แถมยังมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย
ที่พาทำให้คิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ
ล่าสุดเหมือนว่าข้อสงสัยนี้มันจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วนะคะ

แซวกันสนั่นสงสัยฟอร์ไว้ปรึกษาปัญหาเรื่องลูก
เป็นอันปิดฉากข่าวเกาเหลาลงไปโดยปริยายนะจ๊ะ
ตอนนั้นพี่ชมไม่อยู่แล้วคนก็จับว่าพี่เจนี่มาพี่ชมก็เลยไม่มา